คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุสองอุบัติเหตุใหญ่นี้กันก่อนนะฮะ
แล้วปรากฏว่าไฟไหม้เกิดระเบิดตุ้ม

ส่วนอีกเหตุหนึ่งรถตู้รับส่งพนักงาน
เกิดไฟไหม้หวิดจะย่างสดหลายชีวิตในรถตู้
คุณผู้ชมดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่ไประงับเหตุกันหน่อยนะฮะ

ค่ะ โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชม เหลือแต่ซากฮะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นรถตู้นะฮะ
แต่ทีนี้ฮะเหตุการณ์นี้เกือบจะย่างสดคนทั้งคันเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตบางฉลงสมุทรปราการประดมฉีดน้ำดับเพลิง
ก็กว่าจะระงับเพลิงได้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงสามสิบนาทีนะครับ
ปรากฏว่าโอ้โหพอเพลิงมันสงบลงรถตู้กลายเป็นเหลือแต่ซากนะฮะ
แต่เคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนเทพรัฐบางนาตราดนะฮะ
ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมหานครซึ่งคนขับรถตู้เนี่ย
เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเพิ่งจะขับออกมาจากโรงงาน
คือไปรับพนักงานบริษัทมาสัก ห้าหก คนเนี่ยฮะไปส่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ออกมายังไม่พ้นหน้าโรงงานเลยคุณ
ได้ยินเสียงระเบิดจากห้องเครื่องนะฮะ
ก่อนที่จะมีกลุ่มควันแล้วก็แสงไฟเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
พนักงานที่นั่งมาในรถนะคุณต้องหนีตายฮะ
รีบเปิดประตูวิ่งหนีตายออกมาจากรถ
ส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ

ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะเขาก็คอยเช็คระบบ
เช็คเครื่องเป็นประจำเหมือนกันนะฮะ ค่ะ แล้วมันไฟมันเกิดจากตรงไหนครับ เครื่อง เครื่องระเบิดขึ้นเลย

ไม่ได้ปิดอะไรพี่ผมออกมาแป๊บเดียวเอง ไม่มีไฟอะไร
เตือนไม่มี รถติดแก๊สหรือน้ำมัน แก๊ส ไม่มีครับ รถติดแก๊ส แก๊สใช้แก๊สใช้น้ำมันได้ เป็น แอล พี จี ใช่ไหมครับ แอล พี จี ครับ แต่คันนี้ไม่เคยมีปัญหานะเพราะว่า
ได้ครบตรวจถังแก๊สตรวจอะไรเขาก็ ครบรอบผมตรวจ

เพราะว่าตรวจเป็นประจำโดยเฉพาะถังแก๊ส
แต่คุณดูสิโอ้โหวิ่งออกมาได้นิดเดียวนะฮะ
ดีที่พนักงานเปิดประตูรถออกมาทันนะฮะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอย่างที่บอกระทึกเหมือนกันนะครับ
รถคันนี้จอดอยู่ริมถนน

ไประงับเหตุนะคุณมันมีเสียงตุ้มด้วยฮะ

แถวตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ

จากการสอบถามนายสรายุทธ์รอบงาม

หลังจากที่เขาลงของเสร็จช่วงสี่ทุ่ม

ไม่นานมีคนโทรมาบอกว่าไฟไหม้รถ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดเลย
เพราะระหว่างขับรถเนี่ยรถมันก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะครับแล้วก็เมื่อตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องยนต์หน้าเนี่ยกระจัดกระจายคล้ายแรงระเบิดเลยฮะคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้